จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อ
อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะ
พี่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้งคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอ
ส่วนพี่สิเพ้อคิดถึงอย่างแรง นี่นะฮะแสดงว่าถ้าขาไม่เจ็บแล้วก็ลีลานี่
น่าจะสุดยอดทีเดียว ถ้าเธอได้เลย
มันยียวนจริงๆ
ไม่น่ารอดมาได้ถึงตรงนี้
กากันนะรู้ท่าลีลาการร้องนะ
ดนตรีไปทางคีย์ไปทางเสียงไปทาง
ก็บอกแล้วว่าเอาแต่เนื้อเพลงที่ถูกต้องเท่านั้น
เวลา มีงงมีงานเคยขึ้นไปร้องบ้างไหมผักบุ้ง

ร้องแต่ข้างล่างอย่างเดียวไม่เคยขึ้นเวที ดีแล้วล่ะ

ดีแล้วดีแล้วที่ที่นี่เป็นที่แรก
จะได้แบบเปิดตัวเลยว่าเราเนี่ยร้องเพลงเป็นแบบนี้นะ
ในกลุ่มเพื่อนเนี่ยถือว่าเรื่องการร้องเพลงเนี่ย

พอเราร้องแล้วเพื่อนพูดว่าไงมั่ง

เดี๋ยวจะเฉลยแล้วเพลงแรกดูซิเปิดประเดิมเป็นยังไง
สำหรับหนุ่มพยุหะคีรี

มาดูกันนะครับสำหรับเพลงแรกนะครับ

ผักปุ้งร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ผักบุ้งร้อง
ผักบุ้ง ร้องได้ครับ
ร้องได้
ให้ล้าน ร้อง
ได้ ร้อง
ได้ให้ล้าน
เพลงแรก ทำ

หนึ่งหมื่นบาทครับ

พยุหคีรีนะฮะไม่อาย

รอบแรกแล้ว คิดถึงจังเลยนบพร

เลยเนี่ยปกติจะมากกว่านี้นะ
เดินขาเจ็บ อืม ครับ

เก็บงมหอยขายครับแล้วก็
เก็บของเก่า วันละร้อยกว่าบาท ได้วันกี่บาท
ครับ ทั้งวันครับ งมนานไหมครับ
เดียว ก็คือต้องลงไปในหนอง

แค่ไหนลงไปเนี่ย ก็ประมาณ
สามคนต่อครับ โอ้แล้ว
เราไม่จมน้ำเหรอ แล้วเรางมยังไงอะ ผม

ลิ่งครับ อ๋อลงอยู่ชายตลิ่งแล้วขา
ทุลักทุเลไม่กลัวกิ้งลงไปแล้วว่ายน้ำ

ครับ ดีกว่าอดตายฮะ
เท่ใส่อีกแล้ว แล้วไม่อันตรายเหรอ?

ก็มีปิงครับแล้ว

พิษไหม มีพิษครับ

ถึงเป็นห่วงนะบอกว่ากลัวเนี่ยจะ

และที่สำคัญเลยคือเรา

ไปเลย อืมนี่ไงก็อันตราย

เร่งอายุสนิมในขาเราเหรอ?

มีเลยครับ นอกจากขาผักบุ้ง

เป็นอะไรอีกคุณแม่ คุณแม่

งั้นเดี๋ยวเราแข่งกันอีกสักเพลงไหมนะ

ไหวไหม สู้ไหม ไหวครับ สู้ครับ

ก็มาถึงเพลงที่สองนะครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

เพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงผู้ใหญ่ฟังนะ

ก็ดีนะครับถ้ารู้จักแล้วคิดว่าร้องได้

แต่ถ้าเกิดร้องเพลงนี้แล้วร้องผิด
หนึ่งหมื่นที่มีอยู่เหลือครึ่งเลย
เหลือห้าพันบาทแล้วก็จบการแข่งขัน

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท
ผักบุ้งครับผักบุ้งจะสู้หรือจะหยุดครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ผักบุ้งจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

มาจากบันลังของเรา

หมื่นบาท สมาธิพร้อม
เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ
สู้ครับ ครับ
ไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับ

ครั้งหนึ่ง

เคยได

ต่างว่าจะร
ก ไม่

การหากใคร

ไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับ

ไป
นผ่านครั้ง

มา โอ้
นิจา ไฟ

ชายอื่นไป หนุ่ม

ย่าโม หนุ่มคน
นั้น ก็คื
ฉันนี่เอง อย่า
ไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับ
เสียงร้องไห้
โฮ มาถอนสาบ
ไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับ
ย่าโม

เซโซ เหมือนคน
จวนสิ้นใจ
ยาโปร
ดยกโทษให้เธอ
ไปดี อย่าให้
คืนคม

ลูกสุด

อยากให้เธอสุข
ใจ อย่าโกร

ลูกขอรับไว้ผู้
เดียว
ไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับ